ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครปฐมนะคะเป็นเหตุยิงกัน
เลยแต่ว่าเขาก็ไม่กล้าออกไปดูว่ามันเกิดอะไร
ขึ้นมีหญิงสาวหน้าตาดีค่อนข้างเซ็กซี่เหมือนกันนะ แต่ว่า หน้าตาดีเลยล่ะ คนหนึ่งอายุ ยี่สิบสี่ เอง ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้นเองนะคะ ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ในรถ แล้วก็ ไม่ได้ถูกยิงแค่นัดเดียว ด้วย สาม นัดเข้าไปที่ร่างของเธอนะคะ ตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมพร้อมแพทย์และเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานอืมครับ อืม ครับ
ก็เข้าไปตรวจสอบร่างของผู้เสียชีวิตที่อยู่ในรถเก๋งสีขาวป้ายแดง
บนถนนสายนาขุมนาสร้างที่อำเภอเมืองนครปฐมค่ะ
สภาพของศพนั่งอยู่ที่เบาะด้านคนขับ
ลำตัวและศีรษะเอ็นไปทางเบาะด้านซ้าย
ศพถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรสามนัดเข้าที่ท้ายทอย

ทราบชื่อผู้เสียชีวิตต่อมาก็คือนางสาวนภธรกนกเกษมโสพลอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ภายในรถมีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่เจ็ดปลอก
แล้วก็มีกระเป๋าถือของผู้เสียชีวิตอยู่ที่เบาะด้านหลังด้วย
ตำรวจเขาก็เก็บรวบรวมไปเป็นหลักฐานทั้งหมด
ไปสอบปากคำชาวบ้านใกล้จุดเกิดเหตุก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ประมาณสักตีสามเนี่ยได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดมาก
พอสิ้นเสียงปืนก็ได้ยินเสียงรถยนต์ดังมาก
แต่ไม่กล้าออกไปดูในทันทีเพราะกลัวว่าจะมีอันตราย
สักพักหนึ่งค่ะถึงเดินออกไปดูที่หน้าบ้าน
ก็เห็นรถกระบะสีดำไม่ทราบหมายเลขทะเบียน
ขับออกจากจุดเกิดเหตุอย่างรวดเร็ว

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองนครปฐมก็บอกนะคะว่า
ตรวจสอบมือถือของผู้เสียชีวิตเนี่ย
พบว่ามีการติดต่อทางเฟซบุ๊คชื่อว่าวันลบออนอเวย์
โดยเจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะเป็นผู้ชายคนนึงที่คบหาอยู่กับผู้ตายนี่แหละ
โดยข้อความก็พูดคุยกันในลักษณะของการนัดออกมาพบกัน
เพื่อจะเคลียร์ปัญหาส่วนตัวแล้วก็เกิดเป็นเหตุแบบนี้ขึ้นเนี่ย
นี่คือข้อความที่เขาแชทกันนะคะ เบื้องต้นก็เลยสันนิษฐานว่าสาเหตุน่าจะเป็นเรื่องของความหึงหวง เพราะว่าผู้ตายเนี่ยหน้าตาดีก็อาจจะ
มีหนุ่มติดพันหลายคน ก่อนเกิดเหตุถึงได้มีการแชทเคลียร์นัดนัดนัดมาเคลียร์ปัญหา แต่ว่ามันไม่สำเร็จนะคะ
ก็เลยอาจจะเป็นเหตุการณ์สลดที่ใช้ปืนกระหน่ำยิงจนเสียชีวิตคารถได้
สอบประวัติของผู้ตายก็พบว่ามีอาชีพขายสินค้าหลายชนิดค่ะ
อย่างเช่นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมก็มีเคยมีครอบครัวมาแล้ว
สามีเก่าเป็นชาวจังหวัดราชบุรีมีลูกด้วยกันหนึ่งคนนะคะ

ผู้เสียชีวิตก็กลับมาอยู่ที่บ้านเกิดในจังหวัดนครปฐม
ชุดสืบสวนก็ลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด

สอบปากคำญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนของผู้ตาย

จะได้เร่งติดตามตัวมือปืนมาดำเนินคดีนะคะ
แล้วตอนนี้มีรายงานเข้ามาด้วยว่า

ว่าตำรวจเขารวบรวมพยานหลักฐานขอสารออกหมายจับเสียลบเมื่อเช้าไปแล้ว
คาดว่าบ่ายนี้น่าจะได้หมายจับด้วยค่ะ ครับ